ท่านผู้ชมครับเราเห็นคลิปนี้เขากำลังแชร์กันอยู่
ก็เลยไปพิสูจน์หน่อยนะฮะเป็นสำนักศักยันต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูน
สำนักศักยันต์ท่านพ่อแก่ จะเห็นว่าอาจารย์ของสำนักเนี่ยเขาชื่ออาจารย์นาย ค่ะ
เขาก็เอามีดเนี่ยวางบนขาของลูกศิษย์เอาสากเนี่ยตอกโป๊กโป๊กโป๊ก
ค่ะ ไม่เข้านะฮะเอาไปดูนะฮะ อ่า

ถ้าหลักวิทยาศาสตร์ หนังมันตึงเข่ามันตึงอาจจะไม่เข้าหรือเปล่า
หรืออาจจะมีวิชาอาคมของเขาก็ไม่รู้
นี่ที่ลำพูนนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหเสียงดังเลยนี่เห็นไหม
สำนักศักยันต์ท่านพ่อแก่นะครับอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
อาจารย์ในคลิปนี้ชื่ออาจารย์นายนะฮะอาจารย์นายเนี่ยเราไปหามานี่ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลำพูนเนี่ยบุกไปพิสูจน์หน่อย
ตกลงเนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไร อาจารย์นายบอกว่าสนใจเรื่องการศักยันต์มาตั้งแต่เด็กนะ
แล้วได้ไปเรียนการศักยันต์จากครูบาอาจารย์มาหลายท่าน
เขาอ้างว่าเขาเป็นสายตรงจากพ่อแก่และครูบาอาจารย์ที่สืบทอดวิชาต่อกันมา
การศักยันต์ของสำนักอาจารย์นายอาจารย์นายบอกว่าไม่ได้ศักดิ์แบบสวยงาม
แต่เป็นการศักดิ์อัคระตามที่ครูบาอาจารย์สอนมา
แล้วที่เห็นในคลิปตรงนี้เนี่ย ว่าโอ้โหมีดนี่แบบไม่ระคายผิวเลย
นี่คือวิชาที่เรียนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งสืบทอดมานานหลายปีแล้วนะ
มีดที่ใช้ยืนยันว่าเป็นมีดจริง สากที่ใช้เป็นสากไม้ เอาไปเคาะจริงนะ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่านี้เขาบอกเขาเขาทำแบบนี้จริงไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
ด้วยนะค่ะนี่เป็นการลงอัคระศักดิ
ยันแบบนี้ถ้าไม่เชื่ออาจารย์นายบอกก็ไม่ต้องมา

ยังบอกกับนักข่าวเราบอกอย่างถ้าเกิดนักข่าวไม่เชื่อเนี่ย
แล้วลองให้อาจารย์ฟันเนี่ยเอาสากตอกเนี่ยยังไงก็เข้า

เพราะฉะนั้นคือต้องเชื่อก่อนประมาณอย่างนั้น
มีลูกศิษย์ที่มาศักยันต์นะเขาบอกเขาก็เชื่อของเขานั่นแหละ
เชื่อว่าศักยันต์กับอาจารย์นายแล้วจะแคล้วคลาดคงกระพัน

ด้านเมตตาค้าขายอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ดีดีดีดีขึ้นเรื่อย

ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงค่ะ

อาจารย์นายคนนี้เขาก็บอกแล้วว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่ามา
เพราะถ้าไม่เชื่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
แต่ว่าคนที่เขาพิสูจน์เขาบอกถ้านั่งอย่างนี้ผิวหนังมันตึงก็มี
มันเคยมีข่าวคล้ายแบบนี้พี่อุ๋ยจำได้ไหม

แล้วคนก็พยายามจะพิสูจน์เอ่ยอะไรเอ่ย
อันนี้เข้าถ้าเก้าอี้ไม้มันก็เข้าจึ๊กใช่ไหม